เรื่องนี้ครับญาติไม่พอใจนี่ญาติร้องเลยเกินกว่าเหตุรัวยิง
วิสามันหนุ่มค้ายาดับเรื่องเป็นเรื่องเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ย้อนไปหนึ่งสิงหาคม ตำรวจเนี่ยบุกไปบุกไปจับกลุ่มผู้ชาย
คนหนึ่งที่มีพฤติกรรมผัวพันกับการค้ายาเสพติด ทีนี้
ระหว่างจะไปจับกลุ่มเนี่ย พี่ชายนะพี่ชายเข้ามาขวางนะ
อ่า ตำรวจยิงไปเลย ยิงปืนไปสามนัด ตัวพี่ชายเสียชีวิต อ๋อ
ไม่พอใจบอกเฮ้ยตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

ฟันกับผู้เดียวหูจักแลนด้วยตัวคนบักหลาย จู่แล้วก็มาแล้วนะ เมตตากรุณามีบ่คนตายแล้วมันมาเถียงกับมึงมันบ่ได้ มึงบอกว่าเขาลุกมาดังเถียงผู้ใดอยากเห็น มันก็คนคือกันได้น่ะ กันท่าผู้ใดเกิด ผู้ใดอยากเห็นหรอกครับผู้ใดอยากเห็น มึงมาบอกกับประชาชนสมัยสมัย มึงไม่เฮ็ดเนี่ย ยังแต่มัน
กับยศกับตำแหน่งมึงมันบ่ถือแก ถามมึงมาเนี่ยมึงสอบมาได้มึงเอาเงินมาถิ่มให้เขามึง ผู้ใด

มันกระจอกแห้งหมูสูเอ้ย

มึงเป็นหยังมึงจึงเป็นจังซี่
ว่าเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังมา

มึงเป็นหยังจังบ่เฮ็ดจังซี่
มันยังบ่ปราบบ่ปรามเขาแน่

ทำมาเข้าโตเจ้าของแน่
กูเสียใจ เขาเฮ็ดผิด
กูเสียใจแห้ง
อยู่ตั้ง สองคน เนาะ ความยุติธรรมมัน บ่มีเลย

เขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบครับคุณผู้ชม
ส่วนที่ห่อไว้ก็คือร่างของผู้ตาย
ร่างของนายสังวานั่นเอง

ก็ไม่พอใจนะสิมายิงลูกหลานเขาตายแบบนี้ก็โวยใส่ตำรวจนอกเครื่องแบบใหญ่เลย
แต่คุณผู้ชมค่อยฟังนะค่อยฟังแล้วอาจจะได้ยินข้อมูลจากทั้งสองมุม
ค่อยตัดสินว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คือพ่อแม่และญาติของนายสังวานอายุสี่สิบสองปีโดนตำรวจชุดสืบสวน
สพนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานียิงเสียชีวิตไปครับ
ขณะที่ตำรวจเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่เข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แต่นายสังวานคว้ามีดดายาไปขัดขวางตำรวจครับเพราะว่าตอนนั้นนายสังวานก็ไม่รู้
เป็นตำรวจหรือเปล่าก็มานอกเครื่องแบบนี่ ญาติกับพี่น้องผู้เสียชีวิตไม่พอใจทำไมต้องทำแบบนี้ถึงขั้นต้องยิงกันเลยเหรอนี่ยิงสามนัดเลยนะทั้งทั้งที่นายสังวานไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่หนึ่งสิงหาคม
ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ตำรวจชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบสภ.นาจะหลวยเนี่ย
ยกกันไปห้านาย จะไปจับกลุ่มนายอรุณอายุ สามสิบหก ปี
ตำรวจเนี่ยได้เบาะแสมาว่านายอรุณเขามีพฤติกรรมพัวพันการขายยาเสพติดโอ้เสียใจ
บริเวณกลางทุ่งนาครับที่หมู่บ้านโนนเจริญ
ระหว่างที่จับกลุ่มนายอรุณเขาขัดขืนด้วยมีเตะมีถีบ
ตำรวจช่วยกันกดตัวนายอรุณลงพื้นไป
ระหว่างนั้น นายสังวานซึ่งเป็นพี่ชายของนายอรุณเห็นว่าเฮ้ย
น้องชายโดนทำร้ายจากกลุ่มผู้ชายที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นตำรวจด้วย
สังวานโมโหครับเอามีดไดย่ากว่าความยาวกว่าเจ็ดสิบเซนเนี่ยนะ
มาขวางจะช่วยน้องชาย ตอนนั้นมีตำรวจนายหนึ่งในชุดจับกุมนี่แหละนะ
ใช้ปืนยิงใส่นายสังวานไปสามนัดครับเสียชีวิตคาที่เลย
เห็นตำรวจบอกว่าที่ยิงไปเพื่อป้องกันตัวไม่ให้นายสังวานเนี่ยเอามีดเข้ามาทำร้ายพวกเขา
ล่าสุดเมื่อวานนี้ นายคานอายุหกสิบสี่ปีซึ่งเป็นพ่อนะครับของนายสังวาน
พร้อมด้วยญาติพี่น้องเนี่ยเดินทางไปรับศพนายสังวานที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับ
จะเอาร่างไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา แล้วก็นิมนต์พระมาหนึ่งรูปพร้อมกับหุ่นฟาง
เอาออกไปเชิญวิญญาณของนายสังวานกลับบ้านท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้านนี่แหละ
ที่บอกว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุครับนี่เป็นตอนที่ลำเลียงร่างของนายสังวานไป
นายคานผู้เป็นพ่อบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
จริงแล้วถ้าตำรวจจะระงับเหตุเนี่ยยิงนัดเดียวพอ
จะยิงขึ้นฟ้าจะยิงเข้าแขนเข้าขาเข้าลำตัวอะไรก็ไม่ว่ากัน
แต่นี่ยิงตั้งสามนัดเลยนะ ส่วนนายอรุณลูกชายอีกคน
ที่ตำรวจตั้งใจจะไปจับกลุ่มเนี่ย ในคานผู้เป็นพ่อบอก
ลูกไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย แล้วตอนนี้ นายอรุณเนี่ยหนีไปแล้วด้วยนะครับ
ช่วงที่นายสังวานหยิบมีดพระวิ่งเข้ามาจะทำร้ายตำรวจเนี่ย
ตำรวจยิงปืนขู่ลงพื้นหนึ่งนัดแล้วนะ แต่นายสังวานไม่ยอมหยุดครับ ค่ะ
ตำรวจก็เลยมีความจำเป็นต้องยิงสวนไปอีกสองนัด
นายสังวานก็เลยเสียชีวิต
ส่วนนายอรุณที่เป็นน้องชายนะนะเห็นพี่สังวานโดนยิงเข้าไป
ก็เลยหลบหนีไปเลย แล้วก็ตำรวจยึดยาบ้าไปได้เก้าสิบห้าเม็ด
สรุปมียาบ้านะครับแล้วก็ยึดเงินสดไปได้อีก สามพัน บาท
จากกระเป๋าสะพายของนายอรุณครับ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายสังวาน
รวมสามข้อหานะคุณผู้ชมนี่ฮะทางซ้ายนี่หนึ่งเลยคือร่วมกันกับพวกที่หลบหนี
ครอบครองยาบ้าสองข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่และข้อหาที่สามร่วมกันต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่ครับ ส่วนตำรวจที่ยิงนายสังวาน
โดนแจ้งข้อหาไปด้วยนะคุณผู้ชมโดนข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยอ้างเหตุป้องกันตัวขณะปฏิบัติหน้าที่ครับ